เอาสรุปว่าเสร็จสิ้นไปแล้ว หก เดือน ครับ
สำหรับการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
รวมทั้งการออกไปพูดคุยกันนอกสถานที่
เพื่อที่จะสรุปสุดท้ายเลยนะคะสำหรับร่างนี้นะคะ
ใช้เวลา สี่ วันที่หัวหินได้มาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา
รวมบทเฉพาะการแล้วนะคะ
ซึ่งตลอดการประชุมแน่นอนว่าต้องเป็นบรรยากาศที่เคร่งเครียด

ใช่ค่ะแต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปมองเห็นมุมแปลก
มุมเก็บตกมุมสีสัน ซึ่งเก็บมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ อะไร ครับแชะแชะ

ทันได้เข้าห้องประชุม ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเซลฟี่กับสื่อมวลชน พร้อมกับหิ้วเอามะม่วงหลายถุงมาฝากสื่อด้วย
ขาดไม่ได้คือไม้เท้าคู่กายกับหมวก
ที่เวลาออกไปประชุมต่างจังหวัดที่ไหนก็มักจะเห็นจนชินตา
พูดถึงการประชุมตลอดทั้ง สี่ วันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากนัก
แถมแอบเห็นที่หน้าโต๊ะคณะกรรมการบางท่าน
มีทั้งยาดม ยาหอม หรือแม้กระทั่งขนมขบเคี้ยวก็มีให้เห็น
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าประชุมครั้งนี้แสนจะชิวๆ
แต่เอ๊ะ เห็นมีกรรมการบางท่านมาตรวจวัดความดันและรับยาแก้แพ้อากาศจากพยาบาลด้วย
ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ เป็นธรรมดาของกรรมการชุดนี้
เพราะหากนับอายุของทุกท่านรวมกันแล้ว เอิ่ม ก็ไม่ขอพูดดีกว่าค่ะ
แม้แต่การให้สัมภาษณ์ของนายมีชัยก็ยังยอมรับเองว่า
ขนาดนอนหลับก็ยังฝันถึงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญวิ่งอยู่เต็มหัว
อะไรจะขนาดนั้นคะท่านมีชัย
ก่อนปิดจ๊อปร่างรัฐธรรมนูลนอกสถานที่ร่างสุดท้าย
ร้อมขอฟังความในใจจากสื่อก็เลยโดนจัดหนักแบบนี้

ถ้าเทียบกับชุดอาจารย์บวรศักดิ์ก็รู้สึกว่าชุดนี้จะมีความแบบสุขุมเนียนกว่า
แล้วก็แนบเนียนกว่า

เหมือนมีความแนบเนียน
เหมือนไอ้ต้นฉบับของเรือแป๊ะอะครับ
ถึงคิวหัวเรือใหญ่ท่านประธานมีชัยพูดบ้าง
ไม่วายหยอดคำหวานใส่สื่อเป็นชุดๆ

คณะสื่อที่มาทำข่าวของรัฐธรรมนูญ

มี มิตรจิตมิตรใจที่ดีมาก เกินกว่าที่เคยพบในอดีต
แต่ด้วยเหตุใดก็ตามก็เป็นความรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง
ที่ที่สื่อมีน้ำใจที่ดีงามต่อพวกเราที่ทำงาน
หอมปากหอมคอกันพอสมควร
งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรา
ตลอด หก เดือนกับการร่างกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ก็ไม่รู้ว่าเมื่อออกสู่สายตาประชาชน
จะได้รับการตอบรับขนาดไหน
คงต้องไปวัดกันวันลงประชามติอีกทีแล้วกันนะคะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน